ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจาก คลิปคลิปหนึ่งที่เราเคยนำมาเสนอให้กับท่านดูเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ค่ะ
ไปแล้วมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้อืมอ่าแต่ว่าจักรยานยนต์ของเขามันก็
ผิดหลายอย่างอะใช่ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนบอกป้ายทะเบียนอยู่ใต้
ถูกต้องนี่ฮะแล้วตำรวจเขาจะยึดรถไปใช่ไหม
จะให้ไปที่โรงพักไปเสียค่าปกค่าปรับอะไรก็ว่ากันไปอ่า
แต่เขาก็ไม่ยอมค่ะก็บอกว่าในเรื่องของอำนาจหน้าที่
ทำได้ไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยนะฮะ สุดท้ายแล้วก็คืนกุญแจกัน
เดี๋ยวท่านดูคลิปนี้ก่อนเพราะว่ามันมีเรื่องราวตามมานะครับ
น่ะผมจำได้ นี่มาเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเขาให้เขาบอกว่าเสียอยู่เฮ้ยมึงสิอะไรกูล่ะกูมันทรัพย์สินของกูอย่ามายึดมาอย่ามายึดอย่ามายึดอะไรเลยอย่ามายึดรถ

รถผมจอดอยู่เฉย เออ รถผมไม่ได้หนีครับ จอดอยู่เมื่อกี้มึงก็ตาม
ไปต๊อบ เออจับได้ไงอะ แล้วนี่เขตอุทัยพี่
พี่จะอยู่ในเมืองไม่ใช่เหรอ นี่มันแค่
ไปเขตเขตอุทัยได้ไง ถามใครกูโดนกูโดนบ่อยมือชุดมึง
ไม่ปล่อยครับ ไม่ได้ไม่ได้รถกูจอดเฉยมึงจะมาหาเรื่องกูได้ไง

เออถูกแล้วเนี่ยอันนี้ถูกแล้วมันขับนั่งจอดอยู่เฉย
ขับก็ไม่ได้ขับมาจับ ดูสิล่ะพี่

สุดท้ายแล้วอาสาตำรวจสองคนนี้เขาก็คืนกุญแจให้
คนที่ถ่ายคลิปเขาจะเรียกเด็กวัยรุ่นชายคนนี้ว่าต๊อป
คือประมาณว่าคุณเป็นอาสาตำรวจของสพพระนครศรียุธยา
แต่นี่มันเขตพื้นที่อุทัยแล้ว ค่ะแล้วก็เหมือนกับทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ขั้นต้องโอ้โหไปดึงกุญแจรถออกมายึดกุญแจอะไรแบบนี้
แล้วก็ประมาณว่ารถเขาจอดอยู่ยังไม่ได้ขี่
มาจับได้ยังไงอะไรอย่างเงี้เอาเป็นว่า
สุดท้ายแล้วอาสาตำรวจสองนายนี้เขาก็คืนกุญแจให้
อ่านี่นะฮะคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปสองมุมใช่
นี่เป็นวันอังคารที่ผ่านมาที่เรานำคลิปนี้มาให้ท่านดูนะครับ
มุมหนึ่งคนก็บอกว่าอ้าวก็ คุณก็ผิดระเบียบจริงนี่
กฎหมงกฎหมายเรื่องจักรยานยนต์ของคุณโอ้โหมันหลายอย่างอะ
ใช่ไหมแต่อีกมุมนึงเอ๊ะอาสาตำรวจมีอำนาจในการมาจับแบบนี้
หรือว่าข้ามเขตแบบนี้หรือเปล่า ครับ ก็มีถูกตำหนิไปบ้างเหมือนกัน
อ่าอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับหลังจากเหตุการณ์ในคลิปนี้
ปรากฏว่าเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อเกรียงไกรไทยอ่อนได้นำคลิปอีกคลิปหนึ่งเอามาโพสต์
บอกว่าแอบถ่ายตำรวจอายุทยาเอาคืนหนุ่มคู่กรณีอาสากลาง นี่
ตำรวจเขาชี้แจงแล้วนะฮะแต่ว่าท่านดูคลิปก่อน

ตำรวจขับรถไปเองเลยอะ เฮ้ยมีทะเลาะกันด้วยเหรอ
จับอะไรอะจับด้วยอะ
ทำไมต้องโวยวายด้วยอะ

แต่ว่า หนุ่มที่ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ถูกจับถึงขั้นใส่กุญแจมือเนี่ย

คือในต๊อปวัยสิบเก้าปีจักรยานยนต์คันเดิม

ที่ก็ยังไม่ถูกระเบียบกฎเกณฑ์กฎหมายอะไรเหมือนเดิม
แต่คำถามก็คือว่าเอาแล้วตำรวจต้องใช้ วิธีการแบบนี้เลยเหรอ
นี่นะฮะถ้าเป็นเรื่องจักรยานยนต์ที่ผิดระบบระเบียบผิดกฎหมายอะไรแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีหลังจากเห็นคลิปคลิปนี้นะครับ
แล้วตำรวจก็ถูกกล่าวหาถูกอ้างว่า
เอาคืนหนุ่มคู่กรณีที่เกิดเรื่องกับอาสาในคลิปแรก เราก็ไปสอบ
คนที่ถ่ายคลิปเลยนะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาของเมื่อวันสองวันก่อน
ตอนนั้นเขาทำงานอยู่ในร้านแล้วเห็นวัยรุ่นชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์อยู่
กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดแกรน
จากนั้นมีตำรวจสายตรวจสองนายขี่รถเข้ามาจอด
แล้วก็มาขวางเอาไว้แล้วไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนั้น
ทีแรกคิดว่าเป็นการจับเด็กแว้น
แต่ทีนี้พอเห็นเหตุการณ์แล้วดูไปดูมาเหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยผู้ชายวัยรุ่นคนนี้ก็ยอมที่จะให้ยึดรถให้จับนะ
แต่ตำรวจเหมือนต้องการจะเอาตัวผู้ชายคนนั้นไปด้วย
แต่ผู้ชายคนนั้นไม่ยอมไป มีการถกเถียงกันแล้วทำร้ายร่างกายใช้กำลังกันเกิดขึ้น
เห็นเหตุการณ์เริ่มไม่ปกติก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
เพราะว่าไม่กล้าออกไปดูกลัวจะถูกลุกหลงก็เลยถ่ายคลิปไว้ห่าง
น้องก็เหมือนปล่อยให้จับอะค่ะแล้วก็ใส่กุญแจมืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอดีตำรวจก็พูดอะไรอะไรกันไม่รู้อะแล้วทีน้องก็เหมือนเหมือนเถียงว่าไม่จริงไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ย
แล้ว ตำรวจเขาก็ ทำตามอย่างที่เห็นนะคะก็ตกใจกันว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าเขตไหนเป็นเขตไหนนะครับ ส่วน ผู้ปกครองของในต๊อป
วัยรุ่นชายในคลิปเจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ยก็ได้เดินทางไปประกันตัวลูกชายที่ศาลแขวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
หลังจากที่ตำรวจจับไปแล้วทางสายตรวจสพพระนครศรีธุยา
แจ้งข้อหาแล้วก็ส่งฟ้องศาลนะครับสี่ข้อหานะครับโอ้โห
มีข้อหาเนี่ยนะขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
หรือความเดือดร้อน ของผู้อื่นมีข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ค่ะ โดยใช้กำลังประทุษร้าย นี่นะฮะมีข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน
ซึ่งกระทำการตามหน้าที่ แล้วก็มีข้อหาทราบคำสั่งของเจ้าพนักงาน
ซึ่งสั่งการตามอำนาจที่มีกฎหมายให้ไว้ แต่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้น
โดยไม่มีเหตุหรือข้อแก้ตัวอันสมควร แม่ของในต๊อปที่ไปประกันตัวลูกชายเนี่ย อืม
บอกว่าที่ตำรวจทั้งสองนายทำกับลูกชายถือว่าเกินกว่าเหตุ
ลูกชายแม้จะขี่รถไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ยึดรถไปดำเนินคดี ก็ถือว่าจบ
แต่จากคลิปแม่เห็นว่าลูกชายถูกทำร้ายร่างกายถึงขั้นเหยียบคอ
จับใส่กุญแจมือล็อกมือไพ่หลังทำเหมือนลูกชายเป็นนักโทษก่อคดีร้ายแรง
เห็นคลิปแล้วแม่สะเทือนใจมากนะแม่เชื่อว่านี่ต้องเป็นความแค้นส่วนตัวของตำรวจ
ที่ต้องการเอาคืนลูกชาย อืม เกินไปค่ะเกินไปเพราะว่าเด็กอะ
มันยอมแล้วมันยอมตั้งแต่เริ่มแรกแล้วแล้วให้รถเขาไปแล้วแต่ก็เห็นลูกบอกว่า
เขาจะเอาตัวไปด้วยลูกก็เข้าใจว่าให้รถแล้วก็น่าจะจบอะไรอย่างเงี้
เพราะว่าผิดจริงก็มีอยู่ช็อตนึงตอนที่ลูกนั่งนั่งหน้าแล้วตำรวจซ้อนท้าย
แล้วก็เอาคลิปนี้ให้ลูกดูว่าอันนี้มันคืออะไรลูกก็เลยบอกว่านั่นแหละแม่
มันมากระซิบข้างหลังต๊อป ว่าเดี๋ยวมึงเจอกูแน่มึงโดนกูแน่
ก็เลยพุ่งพุ่งตัวแล้วก็ตะโกนว่าเก่งจริงมึงพูดให้มันพูดดังสิ
อะไรอย่างเงี้ยลูกใช่เพราะเราเพราะว่าเราระแวงอยู่แล้วเราระแวงตั้งแต่เรื่องนั้นแล้ว
เพราะว่าข่าวอันนั้นมันก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้วแล้วก็บอกเตือนลูกอยู่ตลอดเวลาว่ามันอันตราย
เพราะว่าก็เกรงอยู่ว่าเขาจะมาเอาคืนอยู่ล่ะถามว่ากลัวไหมกลัวแต่เราก็เตือนลูกเราแล้วเนอะ
แต่อันนี้มันก็ไม่ยอมมันจะอ้องออกไปทำงานไง
คือมุมหนึ่งก็ต้องมองที่ตัวเด็กด้วยนะใช่ไหม
ก็แม่บอกว่าก็กลัวกลัวเขาจะมาจับเขาจะมาอะไรก็ แต่ก็ต้องออกไปขี่ออกไปทำงานอะไรก็ตามที่แม่บอกแต่ว่าจักรยานยนต์ของลูกชายแม่ก็ มันก็ผิดกฎหมายไงใช่ไหมหลายอย่างไม่ตรงตามระเบียบอะนะ ทีนี้ฟังทางต๊อปก่อนนะต๊อปบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับต๊อปบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยออกไปกินข้าวแล้วกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน อยู่ๆมีตำรวจสายตรวจสองนายมาจับ ตอนแรกเนี่ย เห็นว่าจะจับเพราะว่ารถเขา
อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วน เขาก็ยอมนะถ้าจะยึดรถเขาก็ยอมแต่ตำรวจบอกว่าจะไม่ยึดรถอย่างเดียวนะครับต้องการจับตัวเขาไปด้วย แล้วก็มาใส่กุญแจมือมาล็อกมือไพล่หลัง นำตัวเขาขึ้นรถจักรยานยนต์ของตำรวจ ช่วงนั้นเนี่ยอันนี้ต๊อบบอกนะฮะต๊อบอ้างกับเรานะครับเขาก็ให้ดูร่องรอยบาดแผลอะไรของเขาเนี่ยต๊อบบอกว่าตำรวจเนี่ยกระซิบใส่ข้าง
ตำรวจไม่ตั้งข้อหาเขาเกี่ยวกับเรื่องของรถจักรยานยนต์ที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงอย่างเดียว ที่เหลือเนี่ย ที่แจ้งข้อหากับเขาเนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ตำรวจหาว่าเขาไปยั่วยุ
แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวใส่ตำรวจทั้งนั้น
ก็เด้งตัวแล้วก็พูดดังนะบอกมึงพูดดังให้คนอื่นได้ยินด้วยดิ
คนแถวนั้นเขาก็มองกันเต็มเลยแล้วเขาก็ผลักเดินเดินเข้ามาผลักแล้วก็บีบคอผม
แล้วก็ถีบผมออกจากไปอยู่กลางถนนผมว่าเกี่ยวพี่ยังไงก็ต้องเกี่ยว
เพราะแบบทำให้เขาเสียหายเพราะมันเป็นพื้นที่
มันไม่ใช่พื้นที่ของเขาแต่แต่ลูกน้องเขาแต่ลูกน้องของเขามันมาเกี่ยวกับตรงนี้ไงพี่
ทีนี้ฟังทางตำรวจบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปสอบถามข้อเท็จจริงมาให้นะครับจะได้ฟังความทั้งสองฝ่าย
พันธุ์ตำรวจเอกประเวทศรีนาคภูมิกับการสพพระนครศรียุธยาชี้แจงว่าแบบนี้ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ตามคำสั่งของคอสชนะฮะที่มีเอาไว้เกี่ยวกับมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหา
การขับขี่รถหรือแข่งรถแบบผิดกฎหมาย
แล้วก็ยังพบว่าผู้ต้องหาปฏิบัติตัวผิดกฎจราจร
หลายอย่างไม่สวมหมวกกันน็อกขี่รถไม่สวมหมวกกันน็อก

อุปกรณ์ส่วนควบก็คือสิ่งที่จำเป็นต้องมีในรถนะนะ ป้ายทะบงป้ายทะเบียนอะไรพวกนี้นะครับ
ใบขับขี่ก็ไม่มีค่ะตำรวจบอกแล้วท่อก็ดังด้วยอ่า
ตามกฎหมายเขาเรียกว่าไม่มีอุปกรณ์ระงับเสียงอืม
เพราะฉะนั้นรถแบบนี้คือมันเป็นแบบผิดเต็มตำรวจบอก
แล้วขณะที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มตามคลิปเนี่ย คนขับรถก็ยังขัดขืน
แล้วดูหมินเจ้าหน้าที่ท้าต่อยกับตำรวจ
จนมีเหตุต้องกระทบกระทั่งกันตามภาพที่ปรากฏออกไป
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อกล่าวหาดูหมินเจ้าพนักงานเข้าไปด้วย
ยืนยันว่าการจับกลุ่มตามคลิปนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุที่ตำรวจอาสาไปจับเมื่อวันก่อนที่มีสื่อเผยแพร่ออกไปนะ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นยอมรับว่าอาสาตำรวจ
ตรงจุดนั้นทำเกินหน้าที่
ซึ่งตำรวจสพพระนครศรีธุยาได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้ว
แล้วสั่งห้ามปฏิบัติตัวแบบนี้ไปแล้ว แต่เหตุที่ตำรวจ
ไปคุมตัวในต๊อปตามคลิปอีกคลิปนึงเนี่ย
ตำรวจยืนยันว่าเขาปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง อืม
โดยบอกว่าขอให้ดูได้จากรถจักรยานยนต์ของในต๊อป
แล้วก็ตัวในต๊อปที่ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่

เหมือนที่มีการโพสต์กันเอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ